ไม่รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ
ต้องประนมมือกราบขอชีวิตเด็กแว้น

มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปแล้วเขาก็เห็นกลุ่มเด็กแว้น
กลุ่มเด็กแว้นเนี่ยขับกันมาเยอะเลยย่านน้องแข็ม
เขาก็พยายามที่จะเร่งเครื่องแซงขึ้นไปไม่อยากไปเฉียวชนไม่อยากไปมีเรื่อง
ปรากฏว่าจังหวะเร่งเครื่องขึ้นไปเนี่ยเด็กแว้นโกรธค่ะ
คิดว่าไปเบิ้ลเครื่องใส่สิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปนี้เลยค่ะ

ติไหม ไม่ใช่แล้วแล้วคาใจเปล่า ผมไม่มี
ผมขอโทษแล้ว อ่าผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ

ขอโทษขอโทษขอโทษ กูว่า

โอเคนะขอโทษ
แก๊งเด็กแว้นเนี่ยจริงเขาไม่สนใจเลยนะเขาสนแค่ว่ารถแรงเปล่ารถแรงจริงเหรอรถแรงเหรอไม่ฟังอย่างอื่นเลยอะ

เออแล้วดูสิคะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยหน่อยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือย่านหนองแขมผู้ชายคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วถูกตบที่กกหูขวา
แต่รอดมาได้เนี่ยจังหวะสุดท้ายของในคลิปประนมมือเลยค่ะ
ยกมือไหว้ขอชีวิตยกมือไหว้ขอโทษกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้
เหตุการณ์เกิดสักประมาณห้าทุ่มของวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
หน้าหมู่บ้านทวีสามเขตน้องแข็มค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะพี่ผู้ชายคนที่ขอโทษขอโทษขอโทษเนี่ยคือเป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
แต่เรื่องยังเงียบเรื่องยังเงียบอยู่ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
เราเป็นสื่อพยายามที่จะช่วยกระพือข่าวอีกแรงหนึ่งนะ
ตำรวจโรงพักหนองแขมฝากด้วยนะคะ
อยากให้ตำรวจเขาจับให้ได้ไม่อยากให้เหิมเกลิมแบบนี้